โยกอุทัยจับจังหวะนี่ครับไม่อยากไม่ประมาทกันเลยครับ

เอาคืนได้ไหมแม่ ไม่ ได้ครับ โอ้โ ห
จังหวะเกี่ยวจะตัดล่างแต่ไม่ล่วงเลยครับ
กิ่งไพรชูไม้ชูมือมั่นใจ

หมดยกสุดท้ายครับครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห คู่ป้องกันแชมป์ครับเจ้าของแชมป์ในมุมแดงครับ
พาราดอนเล็กอสนิทพันธ์ครับกับกิ่งไผ่ลูกเจ้าพ่อบ่อทอง
ผู้ท้าชิงจากพิศนุโลกครับในมุมน้ำเงิน

ด้านกิ่งไผ่พยายามจะคลุกวงในครับเสียบต่อเสียบ

นี่ครับแม่จังหวะสะบัดด้วยซ้ายก้านคอครับ
มันฉลับไปโดนบริเวณเหนือศีรษะ
อย่างนั้นแล้วก็ครับโอ้โหเป็นเรื่องแน่นอนครับ
ดูครับภาพช้าจังหวะเตะด้วยซ้ายเข้าซอกคอบ้างครับ
เตะเข้าลำคออย่างนี้อันตรายนะครับ